นี่ครับ คนไทยสู้มือเปล่ากลุ่มฮามาสจับปาดคอโอ้โหคุณผู้ชม
นึกถึงนะครับจังหวะจวนเจียนจวนเจียนไม่รู้ทำไงแล้ว
เอามือครับเอามือรับมีดแล้วก็นะครับแย่งมีดแย่งมีด
คราวนี้ตะลุมบอลสู้จนกระทั่งผู้ชายคนนี้วิทยาวัฒน์กุลวง
รอดมาได้ครับ ดูครับโดนปาดเย็บ นี่คือถูกทำร้ายนะครับ

นี่ครับคือพี่น้องคนไทยเราที่รอด

ดูแผลจากการทำร้ายนะครับ
นี่เย็บเยอะมากเลยนะครับ
ก็ยังแข็งแรงนะครับสภาพจิตใจก็ยังแข็งแรงนะครับ

น้ำแข็งดอมคุณผู้ชมคิดว่า
รอยที่คอฝั่งขวาเนี่ยแนวนี้

เข้าไปในเนื้อนี่ตอนเกิดเหตุ

ถ้าผมไม่สู้คือตายทางเดียว

นี่ดูภาพตอนหลังหลังโดนใหม่นี่

คุณผู้ชมครับมาดูชีวิตพี่เขา
หมดสติไปตั้งหลายวันไม่ใช่เหรอ

แผลของวิทยาวัฒน์คนอุดรนะ

ตอนนั้นเจ็บสาหัสอย่างที่น้ำแข็งว่านะ
มีแผลถูกของมีคมหลายแห่ง
ที่หัวที่คอจุดสำคัญทั้งนั้นนะครับ
โดยที่คอเนี่ยเขามีวิธีการเย็บแผลนะฮะ

เหมือนแม็กเย็บบอร์ดอะนะครับเย็บเพื่อดึงเนื้อให้มันติดกันก่อนนะครับ
โอ้โหนี่คือสภาพของคุณวิทยาวัฒน์เมื่อเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ตอนที่กลุ่มฮามาสนะครับใช้มีดฟันแทงเลือดโชคนะครับอาการค่อนข้างสาหัสนะครับ
แรงงานต้องช่วยห้ามเลือดกันก่อนตอนนั้น
คุณวิทยาวัฒน์เปิดใจนะครับพอเนี่ยฮะพอดีขึ้นบ้างนะ
วิดีโอคอลนะครับเล่าบอกว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะ
หมอผ่าโอ้โหคุณผู้ชมตอนนั้นน่ะ
มีดอะ มันปักอยู่ที่หัวเขานะ มีดปักอยู่ที่หัวเขา
นี่ครับตรงนี้ครับปากติดกระโหลกเลยแต่หมอผ่าออกให้
วันเกิดเหตุเขาทำงานอยู่ในฟาร์มไก่งวง
มีกองกำลังนะครับเข้ามาเข้ามาปั๊บเขาก็ไปซ่อน
ซ่อนตัวนะครับแต่โดนหาตัวเจอไว้ก็เถอะ
คราวนี้ก็ถูกไล่ฟันวินาทีนั้นเขาตัดสินใจสู้
สู้ ยอมก็ตายแต่สู้อาจจะรอด
พี่เขาขอสู้ตายครับใช้มือเปล่านะครับ
จับมีดเอาไว้แล้วแล้วก็หักมีดมาลง
หักมีดไปลงเสร็จมาเข้านี้ตะลุมบอลกันสิครับ
เห็นภาพไปแล้วก็เดินกลับไปหานายจ้างที่แคมป์นะครับ
แล้วก็แจ้งทหารอิสราเอลบอกว่า
พาผมส่งโรงพยาบาลทีครับ
เจ็บหนักเลยครับ

ก็มาเห็นช่วงบางไอ้
ตอนนี้สิบโมงเช้าครับ
แล้วก็เลยมาต่อสู้กันกับเขา

ไอ้มือเปล่าอะครับ เขา

ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับสู้กับเขาอะ
ว่าผมว่าถึงแท่งคอแล้วเลือดเลือดผม
ก็ออกหลายเนาะผมก็วูบไปเลยครับดับไป
ผมหมดไปเลย ประมาณ
ชั่วโมงหนึ่ง ผมยังรู้สึก

แล้วเมียพี่ว่าไงเนี่ยที่ถือโทรศัพท์อยู่เนี่ย
โล่งขึ้นมาหน่อยนะครับที่สามีปลอดภัย
พอแล้ว สำหรับพี่แจ๊คไม่ให้ไปแล้ว อืม
นี่กับลูกกับเมียครับคุณผู้ชมครับ

เมื่อวานนี้ตอนเช้าทางผู้นำชุมชน
ก็มาบอกแม่ สมรักลูกแม่
ตายนะจากเหตุปะทะ โอ้โห
แม่ร้องห่มร้องไห้
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศช่วงบ่ายคุณผู้ชม

เมียนี่

ลามากก็ได้แม่ก็ดีใจรู้ยมาลาตัวมาหาแม่นั่นน่ะ
มื้อนั้นก็มื้อนี้เป็นได้แม่ มื้อทราบข่าวมื้อนั้น มีเล่ากันแม่ก็คือ

อยากให้บักลาอยู่กับอันเชื่องกับอันตราย

ก็ดี แล้วก็จะจับจากใบ

บักลานั่นล่ะยังไงบักลา

คุยกับแม่ โอ้ แม่ก็ร้องไห้แล้วก็หัวเราะด้วยอะคือ
เหลือเกินเมื่อวานนี้ค่ะคุณแม่คุณแม่ปรานีเทพภูบาลเนี่ยนะวิดีโอคอลคุยกับสมรักลูกแม่นี่แหละ
สมรักหรือว่าก๊อฟสุโพคำเนี่ยนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปีก็ไปทำงานที่อิสราเอล
ก็บอกว่าโอ๊ยก๊อฟเอ้ยกลับมาบ้านเถอะ
นี่อยู่บ้านที่ไหนอยู่ที่ อุดรค่ะ ตำบล อุ่มจานมื้อนั้นกับมื้อนี้เป็น ไดแม่

ก็ตอนบ่ายน่ะแม่หัวเราะได้ถึงจะมีน้ำตาจะเจืออยู่เนี่ยนะ
เพราะว่าผู้นำชุมชนมาถึงก็มาบอกกับป้าปานีเลย
ก๊อฟอะก๊อฟสมรักลูกป้าน่ะเสียชีวิตนะ
จากเหตุโจมตีที่อิสราเอลอะ
แล้วทีนี้แม่ก็เลยบอกแม่ก็เลยบอกว่า
เอ้า เหรอลูกฉันตายเหรอ

เจ้าหน้าที่ก็มามอบสิ่งของให้นี่

แต่พอตอนบ่ายก๊อฟโทรมา

ตอนแรกแม่อึ้งไปแป๊บนึงนึกว่าผี

แม่ถ้าเกิดเป็นผีจริงมันจะวีดีโอคอลได้เลยเหรอ
ตั้งสติได้ก็ร้องไห้

ลาก็สิมาบ่สิบ่คืนฮอดแม่บ่ แต่ยังสิอยู่ต่ออีกคือบ่ ก๊อฟบอกด้วยนะบอกว่าตอนแรกที่ไม่ได้โทรมาหาแม่โอ้ยโทรศัพท์มันเสียพอดีเลยแล้วกลายเป็นว่าก็ไม่ได้รับข่าวสารอะไรแต่พอตอนหลังมารู้
ชื่อเราอยู่ในกลุ่มคนตายยังไม่ตายนึกถึงแม่ก่อนเลยแม่ถ้าเกิดแม่ได้ข่าวนี้

จ้างมารับตัวออกไปแล้วห่างจากพื้นที่สีแดงสักประมาณสี่สิบกว่ากิโลได้

เพราะว่าที่อยู่ปลอดภัยแล้วก็มีทหารมาดูแลด้วย

นี่ค่ะอีกครอบครัวหนึ่งแม่ก็โอ้โห

เราเล่าไปมีทั้งครอบครัวที่เห็นว่าญาติปลอดภัยแล้ว
หรือบางครอบครัวก็มีความสูญเสียแล้ว
แล้วคนที่ไม่รู้ชะตากรรมล่ะคุณผู้ชมฮะ